สวยแซ่บเซ็กซี่คนนี้เขากลับมาทวงบันลังคืนแล้วจ้า
สำหรับสาวพลอยเชอร์มานคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครได้เห็นหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

พอกผิวมาอาบแดดมาแล้วคุณแดดแรงกว่าที่บ้าน
ดิฉันแรงตั้งแต่เกิดเลย

ขึ้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง
มาลัยไทยรัฐทวงบันลังกลับมาอีกครั้งแล้วนะจ๊ะ
แม่ก็คือแม่เนี่ยอาจจะใช้ได้กับนางเอกหลายคนนะคุณ
แต่ถ้าเป็นตัวแม่เรื่องของความมั่นเนี่ย

พลอยเชอร์มานนี่แหละล่าสุดเธอขอฉีกกฎนางเอก
ต้องขาวต้องสวยต้องแบ๊วลุกขึ้นมา
นำเทรนด์เปลี่ยนสีผิวซะเลยเป็นสาวผิวแทน

อยากสวยเข้มเซ็กซี่พูดเฉยเดี๋ยวคนไม่เชื่อคุณ
ดูภาพกันเอาเองตัดสินกันเอาเองแล้วกันนะคะ
เธอเนี่ยเป็นการถ่ายแฟชั่นสุดแซ่บให้กับนิตยสารมาสนะ
จริงก่อนหน้านี้เราก็เห็นในอินสตาแกรมของเธอกันบ้างแล้วแหละ
สำหรับลูกผิวแทนนะคะอวดสีผิวใหม่พร้อมกับหุ่นสุดเอ็กแวค
อกตุ้มสะโพกผายให้ดูกันชัด

พอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ก็ยิ่งเซ็กซี่เข้าไปอีกคุณค่ะ
ดีกรีความฮอตของเธอร้อนฉ่าเป็นสองเท่าเลย
แต่ว่าก็ว่าเถอะนะคุณนะเห็นสวยเผ็ดเอ็กเซ็กซี่ขนาดนี้
ดูเหมือนว่าเรื่องหัวใจของสาวพลอยตอนนี้เนี่ย
จะกลับมาคลองสถานะโสดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าสังเกตนะช่วงหลังไม่ค่อยมีรูปคู่หวานกับแฟนหนุ่มลูกครึ่งที่ชื่อจร
ปรากฏให้เราได้ติดตามกันเลยคุณ
และถ้าเกิดว่าได้รับคำยืนยันอย่างเป็นทางการว่า
พลอยเธอโสดจริงคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนคอยดูหัวกระดายบ้านไม่แห้งเลยจ้า

เธอเริ่มจะกลับไปตัวขาวเหมือนเดิม เริ่มจะกลับไปขาวแล้ว
แต่ว่าจริงผิวแทนที่เธอทำเนี่ยมันอยู่แค่ชั่วคราว
หลายคนบอกว่าทำไมตากแดดแล้วไม่เห็นเหมือนคุณพลอยเลย
พลอยเขาไม่ได้ไปตากแดดนะเขาไปทำผิวมา

ไม่ใช่อยู่ดีสุ่มสี่สุ่มห้าไปอาบแดดก็